เรื่องราวที่เป็นพิธีกรรมกันหน่อยแล้วกัน

ซึ่งปัจจุบันสมัยนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นแล้ว
พิธีกรรมอะไรไปดูกันครับ
นี่ที่บ้านเลขที่แปดสิบเอ็ดหมู่หกตำบลหลักแก้ว
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะฮะ
เป็นบ้านของคุณนพรพึ่งอ้อและคุณวีรนุษย์พลอยนวล
สองสามีภรรยานี่คุณเห็นแกะได้คุณพอจะนึกออกไหม

นี่คืองานพิธีตัดจุกโกนโกะให้กับเด็กชาย
พงกรพึ่งอ้อหรือว่าน้องปังปอนลูกชายวัยสิบเอ็ดปี
คือมันเป็นพิธีเก่าแก่โบราณเลยนะ
เพราะว่าคุณวีรนุษย์เนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนน้องปังปอนอายุได้สามเดือน
น้องก็ชอบป่วย งอแงด้วยเลี้ยงยากจริงอ้าว
แหมเขาก็เลยปั้นดินให้เป็นตุ๊กตาโกะเนี่ย
ก็มีทั้งหนึ่งโก๊ะสองโก๊ะสามโก๊ะก็คือเป็นจุกข้างหลังนั่นแหละ

จะเอาแบบไหนดีน้องปังปอนเลือกเลือกเอาตัวที่มีหนึ่งโกะก็พอครับ

ทีนี้ไม่น่าเชื่อฮะหลังจากนั้นน้องปังปอนหายป่วยเลย

แต่น้องปอนก็ต้องไว้โกะแบบนี้นะ

แต่มันต้องถึงเวลาไงพอถึงเวลาครบกำหนด
ต้องมีพิธีตัดโกะออก
ทางครอบครัวก็พาน้องปังปอนไปทำพิธีกรรมตัดโกะที่วัดคลองสำโรง
เป็นการทำบุญตามความเชื่อนะครับ
ก็ไปเจอกับเจ้าอาวาสวัดคลองสำโรง
ท่านก็เล่าว่าสมัยก่อนเด็กไทยทั้งชายทั้งหญิง
มีผมจุกผมเปียผมแกะหรือว่าผมโกะนี่แหละครับ
ปัจจุบันทรงผมเหล่านี้มันเริ่มหายไปจากสังคมไทยแล้วไง
คือเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะครับเอาละยังไงซะเอามาให้ดูแบบนี้ ใช่ใช่
มันเป็นความเชื่อคือการไว้ทรงผมแบบนี้
เขาเชื่อว่าจะปกปักรักษาให้ร่างกายนั้นแข็งแรงแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุข
ค่ะส่วนหนึ่งก็คือแบบเด็กไง
ถ้าหากว่าไว้ผมยาวมากก็อาจจะทำให้รกรุงรังสกปรกเป็นแหล่ง

ผมเกือบไว้แล้วไว้ตรงหน้าผากตรงนี้เลย
อย่าดีกว่าเอาตรงนี้ดีแล้ว